ไล่ครอบครัวหนึ่งลงจากรถ
ครอบครัวนี้ประกอบด้วยพ่อ
แม่และลูกอีกสองคน
การที่ไล่ลงจากรถให้เหตุผลบอกว่า
ลูกของคุณร้องส่งเสียงดังในรถ

และไปรบกวนคนขับรถอีก
หลับพักผ่อนเพื่อที่จะมาขับรถต่อ

และครอบครัวนี้มีเงินติดตัวอยู่ ยี่สิบห้า บาทด้วยนะคะ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
จากคนที่เป็นเพื่อนร่วมทาง
ก็คือหนึ่งในผู้โดยสารรถคันนั้นนั่นแหละนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเดินทางเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
เป็นเส้นทางการเดินรถกรุงเทพมหานครสายใต้ใหม่
เกาะสมุยสุราธานีเที่ยวเวลาสองทุ่ม
ในขณะที่นั่งรถไปเนี่ยนะคะพนักงานขับรถ
ก็คือเขาสังเกตเห็นว่าพนักงานขับรถเดินไปเดินมา
แล้วก็มาบอกครอบครัวนี้ก่อนบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกหยุดร้อง
คือพนักงานก็เริ่มหงุดหงิดแล้วนะ
เพราะว่าลูกของเป็นลูกเล็กค่ะ
ร้องไห้ตลอดเวลาส่งเสียงดังเป็นเวลาประมาณสองชั่วโมง
คือผู้โดยสารคนอื่นเขาก็อึดอัดแหละ
แต่เขาก็เห็นว่าเป็นเด็กเล็กเขาก็พยายามที่จะทำใจ

เหมือนตอนเราขึ้นเครื่องบินแล้วเด็กก็มักจะร้อง

เพราะว่าเด็กเขาจะเหมือนเจ็บหูแหละเนาะ

เขาก็ร้องเป็นปกติหรือว่าระหว่างทางเขาก็ร้อง

ทีนี้นะคะพนักงานเดินตรงมาที่ผู้โพสต์
บอกว่าช่วยเป็นพยานหน่อยได้ไหม
ว่าเด็กร้องไห้จริงจนไม่สามารถขับรถต่อไปได้
และผู้โดยสารคนอื่นก็ไม่ได้นอน

แต่ก็บอกว่าแล้วเราจะทำยังไงกันดี
คนขับบอกว่าเดี๋ยวผมจะให้เขาลงที่ปั๊มน้ำมันข้างหน้า
เขาก็บอกโอ้โหถึงขั้นต้องไล่ลงเลยเหรอ
เขาก็บอกมีความจำเป็นต้องทำแบบนั้นจริงนะคะ
โดยอ้างว่าเด็กร้องไห้ไม่หยุด
ไม่สามารถขับรถต่อไปได้จริง
เขายืนยันตอบถามกันไปกันมาแบบนี้ค่ะ
แล้วชะตาชีวิตของครอบครัวนี้ที่อยู่ในปั๊มจะทำยังไงต่อคุณ

ทีนี้เรื่องของขนส่งก่อนซึ่งเป็นต้นสังกัดของรถคันนี้นะคะ
ขนส่งได้รับเรื่องร้องเรียนจากการโพสต์เรื่องนี้

เขาบอกว่าได้รับการชี้แจงแล้วตรวจสอบแล้ว
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็ไปพบว่า
คนที่กระทำแบบนี้เป็นพนักงานบริกรประจำรถ
ชื่อว่านายวัญชัยแก้วเจริญ
ทางบริษัทเห็นว่าการกระทำของพนักงานเป็นการตัดสินใจโดยภารการ
ก็ทำให้ผู้โดยสารซึ่งก็คือสี่คนนี้ครอบครัวเดียวกัน
ไม่ได้รับความสะดวกโดยจะพิจารณาโทษทางวินัยต่อไปค่ะ
ขณะที่สถานที่รถที่คันนี้ออก
ก็คือสถานีเดินรถสุราธานีบริษัทขนส่งจำกัด
นางสาวพรพิมลกลิ่นหอมเป็นนายสถานี
บอกว่าพร้อมให้การเยียวยาครอบครัวนี้
ในเรื่องของค่าที่พักและค่าโดยสารทั้งหมดค่ะ
ทีนี้พอไปสอบถามคนที่จัดการเรื่องนี้
ก็คือไล่ผู้โดยสารลงก็คือนายวัญชัยแก้วเจริญ
เป็นบริกรประจำรถปรับอากาศ

บอกว่าลูกชายคนเล็กของผู้โดยสารครอบครัวนี้
ร้องไห้ส่งเสียงดังสองชั่วโมงรบกวนผู้โดยสารรวม
ไปรบกวนคนขับรถคนที่สองที่เขาต้องนอนพักผ่อน
เพื่อมาขับรถต่อจากคนแรกในอีกสี่ชั่วโมงข้างหน้า

เดินไปบอกพ่อกับแม่เด็กแล้ว
ว่าจำเป็นต้องให้ลงที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอชะอำ
จังหวัดประจวบอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
ซึ่งมีความปลอดภัยเขาพิจารณาแล้วเขาพิจารณาเองนะคะ
เขาบอกว่ามีความปลอดภัยมีห้องพัก
สะดวกในการพักผ่อนและแนะนำให้เดินทางต่อในวันรุ่งขึ้น
เขาบอกเองว่าถ้าตัดสินใจอะไรผิดพลาดไป

แต่ว่าการตัดสินใจของบริกรรถคันนี้ถูกหรือผิด
ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้
เวลาเจอผู้โดยสารที่เป็นเด็กเล็กร้องไห้บนรถ

นี่มีคำแก้ปัญหา
ซึ่งถูกแนะนำมาจากหัวหน้าสำนักงานขนส่ง
สุราธานีสาขาเกาะสมุย

บอกว่าจริงตามระเบียบแล้วมันมีนะ

ต้องนำผู้โดยสารไปยังสถานีขนส่งที่อยู่ใกล้ที่สุด

เพื่อจะให้หัวหน้าสถานีขนส่งตัดสินใจ
ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร
ไม่ใช่เอาไปส่งทิ้งกลางปั๊มแบบนั้น
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าทำไม่ถูกต้อง

ใช่ครับต้องให้หัวหน้าสถานีเขาเป็นคนที่ตัดสินใจ
ไม่ใช่คุณมาตัดสินใจเองบนรถแบบนี้
ไม่ใช่ไปส่งกลางทางคุณ
ถ้าเป็นที่เปลี่ยวที่อะไรจะรับผิดชอบชีวิตเขาไว้ไหม

จะต้องไปสอบถามครอบครัวที่ถูกไล่ลง
เขาจะเดินทางจากกรุงเทพไปที่เกาะสมุย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่ถูกไล่ลง
เป็นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มของวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
นายมงคลทองโบราณพร้อมด้วยภรรยาและลูกอีกสองคนเนี่ยนะคะเขา

เขาได้เดินทางไปที่ท่าเทียบเรือโดยสารเฟอรี่
ในอำเภอกเกาะสมุยอย่างปลอดภัยแล้ว
ก็คือเดินทางเลยไม่ได้มีการพักในวันนั้น

ก็บอกเปิดใจรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภรรยาเสียใจร้องไห้เลยนะคะ
แต่เขาก็ยอมรับนะว่าลูกชายคนเล็กของเขา

เพราะเด็กเดินทางไกลเป็นครั้งแรก
ก็เลยตื่นกลัวค่ะฟังเสียงคุณพ่อหน่อยค่ะ
มีผู้โดยสารในรถโวยวายไหม ไม่มีครับไม่มีมีแต่มีใครนะไอ คนต่างชาติเขามาถามว่าเด็กเป็นไร ครับ เออแค่นั้นนะครับ ว่าเด็ก ถามว่าปวดท้องไหมผมบอกไม่ใช่ไม่ปวด ตื่นผวา
นายมงคลที่บอกว่าลงจากรถไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ตบเงินที่กระเป๋ามีเงินแค่ยี่สิบห้าบาท
ซึ่งพนักงานเองพนักงานเองบอกว่าที่ปั๊มน้ำมันมีห้องพัก

เลยลำบากต้องโทรศัพท์ไปหาญาติที่เกาะสมุย
โอนเงินมาให้เพื่อที่จะเดินทางต่อจนถึงช่วงเช้า
ก็คือไปถึงที่เกาะสมุยที่จังหวัดสุราธานี
และทีนี้ก็มีญาติรับเดินทางต่อต่อไปนะคะ
เขาบอกว่าน่าจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างอื่นนะ
คุณพ่อบอกแบบนี้เช่นจอดรถในปั๊มน้ำมันนี่แหละ
แต่ว่าไม่ได้จอดไล่ลงจอดพักสักสิบนาที
ให้เด็กนี่ลงไปผ่อนคลายทำแบบนี้ได้ไหมเขา